จะเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่แล้วหลายคนเป็นกังวลนะคะว่า
ดวงเมืองไทยปีหน้าจะเป็นยังไงเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหม
จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้นะคะเรามีสองนักโหรศาสตร์ชื่อดังนะคะ
หนึ่งก็คือหมอช้างทศพรศรีตุลาสองคือฟองสนานจามอนจันทร์ค่ะ
มาทำนายดวงเมืองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันเขาบอกว่ามีทั้งเรื่องดีแล้วก็มีทั้งเรื่องร้าย
แต่สิ่งที่สองคนทำนายเหมือนกันก็คือว่าพ้นมีนาคมปีหน้าไปแล้วเนี่ย
สถานการณ์บางเรื่องจะคลี่คลายลงแต่สภาพเศรษฐกิจของไทยยังหนักหนาสาหัสอยู่ค่ะ

ก็ต้องย้ำว่าเมืองไทยเนี่ยนะครับเราถูกวางลัคนาดวงเมืองเนี่ยไว้ที่ราศีเมษนะครับ
ในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะหลายอย่างในเชิงของดวงเมือง นะครับ
แต่ว่าโชคยังดีที่ดวงเมืองเนี่ยนะครับเรามีดวงดาวดีๆที่มีพลังตั้งแต่พื้นดวงเมืองเดิมแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดนะก็ถือว่าเป็นแบบ ส่งพลังที่ดี
ดาวพฤหัส ที่เป็นเกษตรนะภาษาดวงเขาเรียกเกษตราธิบดีเนี่ย
ดาวสองดวงนี้เป็นดาวที่คุ้มครองดวงเมืองได้ดีมากนะครับ
และในปีปีใหม่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เขาเรียกว่าดวงดาวร้ายๆเนี่ยก็เริ่มอ่อนกำลังลง
จริงดวงเมืองก็จะวุ่นมากในช่วงเดือนมกราคมนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่มันมีดวงดาว สี่ห้า ดวงเนี่ยมา
อันนี้หมายถึงโควิดใช่ไหมคะ ใช่
มารวมตัวกันเนี่ยทีนี้โดยสถานการณ์คือว่าทีนี้ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องโรคระบาดอาจจะเป็นเรื่องม็อบเรื่องการชุมนุมอะไรไป
แต่ว่าพอมันมีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราก็ต้องระวัง
ก็ต้องย้ำว่ามกราคมถึงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่พีคและอันตรายสำหรับดวงเมือง
โชคของเมืองอะ เราจะเริ่มเห็นแทรกเข้ามาตั้งแต่ประมาณ มีนาปลายมีนายี่สิบเก้ามีนา
ป้าให้ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยาสำหรับปี สองพัน
เราจะฟุ่มเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย

เมืองก็จะฟุ่มเฟืองคนลือเรื่องลาบเหลือหลายเห็นไหมคะ
ทั้งดีและร้ายมันเกิดซ้อนกันตลอด
แล้วเราจะกลับมาทวงแชมป์ของเรากลับมา
ทีนี้ยังมีประเด็นสำคัญที่โหนฟองสนานทำนายเอาไว้
นะคะว่าพฤษภาคมปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะเหตุการณ์นี้แหละจะทำให้ผู้นำรัฐบาลอึดอัด
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
มีการผ่านช่วงที่อึดอัดที่สุดของชีวิตมาแล้วครั้งนึงแต่ก็ยังแบกภาระหนักอยู่
ยังคงถูกไล่เป็นระยะระยะและท่านอาจจะมีการทบทวนตัวเอง
พฤษภาคมปีหน้าด้วยค่ะ
รัฐบาลไม่ว่าจะมั่นคงเพียงใด จะมีการก่อกวนก่อกวนกัน
เริ่มเขย่าหรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่
ระวังอย่าให้กลายเป็นแบบโอ้โหใครไม่รู้เข้ามา
แล้วก็อาจจะมีการหรือไม่ก็อาจจะเป็นการทบทวนนโยบาย
หรือวิธีการทำงานงานอย่างมากระหว่าง ยี่สิบ
เริ่มยี่สิบเริ่มยี่สิบห้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปคอยดูเถอะ
เริ่มวันนั้นแหละยี่สิบห้า ยี่สิบหกต้องเขย่ากันแน่แต่ไม่รู้ว่าใคร
ครั้งที่แล้ว ทีมคุณสมคิดลาออก
เชื่อว่าในคอลโมเขย่ากันมาก
ตั้งแต่ ปลายเดือนพฤษภาคมถึงกันยา
แล้วจับตานะคะว่าคงจะทบทวนตัวเอง
ช่วงที่ป้าบอกปรับคอรมอประมาณพฤษภานั่นแหละ
ดาวประจำชีพท่านเดินถอยหลังคงทบทวนตัวเองทบทวนคอรมอ.
ทบทวนเรื่องเพื่อนพรรคร่วม
แล้วจังหวะดีๆ ก็จะมีคนมาศัตรูมาขอคืนดีเป็นระยะระยะ
ใครเท่านั้น ป้าถึงบอกว่าปรับครม.รอบนี้
ไม่รู้ว่ามันจากอะไรอะไรดูไม่ออกค่ะ
รอลุ้นไปพร้อมๆกันปีหน้าก็แล้วกันนะคะ